สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ บรรยากาศ พูดสิสดสิ
ไม่เอาบรรยากาศการทำงานทำให้มันดีขึ้นหน่อยนะแองจี้นะ
บรรยากาศการทำงานวันนี้ให้มันดีๆสด อืม ฮะบรรยากาศที่ทำงาน ใหม่ ให้เยอะ
ทำให้มันปรับปรุงให้มันดีๆหน่อยแองจี้ฉันเหนื่อยฉัน เบื่อ เออ ใช่
มามาถ่ายไหมคะ ฉีดสเปรย์ อะไรนะ ทำยังไงก็ได้ให้บรรยากาศ
ไม่ใช่บรรยากาศแบบ นั้นบรรยากาศเกี่ยวกับคนทำให้บรรยากาศมันดีๆหน่อยเออ
อ๋อนึกว่าเรื่องเกี่ยวกับว่าต้อง หอมอะไร ไม่ใช่อากาศ ไม่ใช่อากาศ
แว้งกัดฉันหรือเปล่า ด่าฉันอีกแล้วหรือเปล่า กัดสิ
มีระแวง เออเพราะว่านี่ใช่ไหมด่าใครอะ ด่าใครอะ ฮะ
ไม่รู้ตัวเลยเหรอ เอาด่าฉันฉันไปทำอะไรให้เธอ อะไรติดคอ
ไอ ไม่แต่มันแต่ไม่ใช่นะน่าจะไม่ใช่พี่มดนะเพราะว่าเวลาที่เกิดขึ้นตอนที่ลงมาตอนเช้านะคะ
ขุดแล้วขุดอีกแล้วขุดอีกแล้วขุดอีกแล้วขุดอีกแล้ว เวลาที่ลงที่พี่หนุ่มลงในไอจี
ขึ้นมาแล้วเห็นหน้าเขาก็เลยรู้สึกเพราะว่าพี่มดจะเจอพี่หนุ่มคือตอนบ่ายสี่โมง
เดี๋ยวก่อนนะ ผมก็ทำงานอยู่หลายที่ โอ้โหได้สองเรื่อง เออ
ก็นี่ไงมันกำลังขุด แว้งใครอีกแล้วล่ะเธอ แว้งใคร ฮะ ไม่ได้รู้ตัวเองเลยเหรอเนี่ย
มาแว้งฉันทำไมฉันไม่ฉันว่าฉันสงบเสงี่ยมเจียมตัวอยู่แล้ว ลืมปิดเสียง
ไม่ได้สิ ก็น้องแว้งแห่งเมืองสยามว่ะ นี่ไงไม่รอด คุณนายม้าบอกฝากบอกว่า
ฉันเบื่อฉันยังไม่ได้ไม่ได้ไปไปข่าวใส่ไข่เลยอาทิตย์เนี้ย

เต็มตลิ่งฉันงง ไม่เดี๋ยวก่อนทำไมถ่ายรูปกับแฟน
ใช่ใช่วันเมื่อวานนี้ก็เหมือนกันเนอะเมื่อวานส่งมาเหมือนคุณหนุ่ม
ไปที่แองจี้ระวังนะปรับบรรยากาศการทำงานในสตูดิโอให้มันดี
เข้าใจไหมเดี๋ยวเขาไปแว้งกัดเอาลงในไอจี

เนี่ยหน้าเหมือนหนุ่มกัญชัยหน่อยดูแวบแรก เหรอ
เหรอ แฟนเด็กกว่าสามสิบปีนะเธอ
นี่ไง เอ อเห็นไหมล่ะ มีบ้าง ไหมอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
เขาพาไปตัดผมร้านเดียวกับพี่หนุ่มด้วย ที่เดอะลาฟ เหรอ
ทำไมต้องคุณต้องไปอ้ายอ้ายกันตลอด
อ๋อแล้วผมก็ ไปถามน้ำนองเต็มตลิ่งไหมพี่ อ้าวใช่ อืม
วันสงการ แต่เขาก็ทำหน้าแบบแลบลิ้นใส่นะแบบว่าน่ารักอะ อืม
อ่านข่าวให้ฟังหน่อยได้ไหมอ่านข่าวที่เขายิงกันในศาล
อยากจะรู้เรื่อง ราวเป็นยังไงเอานี่ ก่อนนี่ก่อนนี่นี่นี่ต้อง คุณหนุ่ม

ดูแต่ทำไมแฟนทำหน้าเหมือนไม่รู้จักนะ
พรุ่งนี้นางมาหรือเปล่าแองจี้ นางมาไหม นางไปไหนฮะ ไม่มาเดี๋ยวนางไม่มา

ชีวิตนางดีเนอะ มีตลอดเลยอะ

ชีวิตนางดีเนอะ นางเป็นคนที่แบบ ดีสิ

กว่าแล้วแบบยังดีอยู่เลยอะชีวิตอะ สไมลิ่งแพรว

ไปเกาหลีอีกแล้วเหรอ อ๋อเหรอ ไปอีกแล้ว นี่ไปแล้วเหรอ
ไม่ได้ปีอาทิตย์เดียว

เขาบอกไปเอาปืนจากตำรวจที่เฝ้าหน้า ไม่ใช่เขาเป็น

คือจากเหตุการณ์นะครับไล่ยิงกัน
แล้วก็มีคนเสียชีวิตภายในห้องพิพากษาบาลังที่สอง

รายประกอบด้วยนายบัญชาซึ่งเป็นทนายฝ่ายโจทย์
แล้วก็เป็นโจทย์ด้วยในวันนั้นมีนายวิจัยสุขรมนะฮะ
เป็นทีมทนายฝ่ายโจทย์รวมถึงพลตำรวจตรีทานทารินนะครับ
ซึ่งเป็นอดีตเจรตำรวจเกษียณราชการอายุ หกสิบเจ็ด ปี
ผู้ก่อเหตุนะครับ ทั้งหมดสามคนครับสามคนที่เสียชีวิต ทั้งหมดสี่คน
ส่วนภรรยาของทางทนายก็คือทางทนายบัญชาบาดเจ็บนะฮะ
แล้วก็ยังมีอีกคนนึงที่เป็นทีมทนายด้วยชื่อว่าวิชัยนะครับ

ทีนี้เนี่ยประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็คือสืบเนื่องมาจากว่า

หลายสิบปีก่อนเลยโอ้โหย้อนกันไปสี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ย

ที่ดินอยู่แปลงหนึ่งเนี่ยนะฮะประมาณสามพันกว่าไร่

สมพลเนี่ยนะฮะขายขายที่ดินแปลงนี้ให้กับทางพระรูปหนึ่ง

ก็เอ่อทางพระเองท่านก็ซื้อไปเพื่อที่จะไป

ธนุบำรุงเกี่ยวกับพุทธศาสนา

จ่ายเงินงวดแรกไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
อ่าแปดล้าน เออ ตกลงซื้อกันสาแปดล้านสามพันไร่เนี่ยนะ
ตกลงซื้อกันคือสิบสองล้านจะจ่ายไปก่อนในแปดล้านหรือไงเนี่ย
แล้วหลังจากนั้นก็คือมีการผ่อนชำระไป
ปรากฏหลังจากนั้นทั้งพระก็มรณภาพทางเจ้าของที่ดินก็มรณภาพ
ก็ต่อลงมามาถึงเรวัตเรวัตก็คือลูกชายของทางคุณสมพล
ที่เป็นเจ้าของที่ดินแล้วก็ทางพระก็มีน้องชายชื่อคุณบุญช่วยหรือไงนี่แหละ
ทีนี้ปรากฏว่าคุณบุญช่วยเนี่ยก็ได้มีการไปฟ้องทางคุณเรวัตเนี่ย
บอกว่าที่ดินแปลงนี้เป็นของเขานะเพราะว่าเขาซื้อมาเนี่ย
ทั้งหมดเป็นเงินสดนะนู่นนี่นั่น

ไม่เขาบอกเขาซื้อมาสิบสี่ล้านแล้วเขาจ่ายเงินสดไป

ไม่ใช่ปัจจุบันไงแต่ปัจจุบันมันไปรุ่นสามร้อยสี่ร้อยล้านแล้วเขาว่าอย่างนั้น

ปรากฏว่าทางคุณเรวัตเนี่ยก็มีน้องสาว
น้องสายก็คือเป็นแม่
เป็นแม่ของภรรยาของคนที่ยิงเนี่ยแหละ

แล้วทีเนี้ยประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขามีการฟ้องไป

นะรวมถึงทางทนายของโจทย์ด้วย
ก็คือมีการฟ้องเรื่องของการฟ้องเท็จ
ไปกับทางครอบครัวของทางคุณเรวัต

แล้วก็ฟ้องกับทางคนที่ยิงเนี่ยก็คือคุณทารินเนี่ย

วันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้ตัดสินเรื่องของที่ดินนะ

แต่เรื่องของการฟ้องเท็จกันอยู่แล้วมีข้างค้างอีกสามคดี
ปรากฏว่าคนที่ยิงยิงเนี่ย
เขาเหมือนกับอัดอั้นตันใจ

เขาบอกตำรวจที่ยิงเป็นคนที่เอาปืนเข้ามา
แต่หมายถึงว่าปืนที่เอามายิงต่อตอบโต้กัน
เป็นเหมือนปืนของตำรวจที่อยู่ข้างหน้าห้อง

โทรศัพท์เขายังไม่ค่อยจะให้เอาเข้าเลยนะ

เมื่อกี้เห็นว่าแยกยี่สิบสอง ไม่นี่นี่นี่นี่เป็นปืนกล็อกคือ

อันนี้มันแบบเป็นรู้สึกจะเป็นเป็นแบบ

สรุปที่บอกว่าไปแต่เช้าไม่มีการตรวจตา

สรุปแล้วคนตายจากคดีนี้ทั้งหมดกี่คน

ก็คือคนที่ถูกทาง อดีต

ก็คือมีทนายแล้วก็ทีมทนายคนหนึ่ง

ก็โดนทางเสมียนศาลเนี่ยยิงป้องกันตัวเข้าไป
วันนี้ไปถามคือมีตำรวจที่รู้จักกับเขา

เขาก็บอกว่าเหมือนตอนก่อนที่เกิดเหตุอะ

ทารินเนี่ยโทรไปล่ำลาเมียทุกคนเลยนะเธอ

อะไรเขาจะจบชีวิตลงแล้วหรืออะไรอย่างนี้

มีข่าวอีกไหมมีคุณอะ

ไปเนี้ยในในสารในการตรวจตราก็ต้องแน่น แน่นขึ้น แน่นขึ้น

ใช่อย่างพี่หนุ่มพูดบอกว่าโทรศัพท์เขายังไม่ให้เปิดเลยเขาไม่ให้เอา
ไม่ให้ถ่ายไม่ให้บันทึกใด
กับแอบเอาเข้าไปอะ คือแอบเอาเข้าไป แต่บางแต่บางบาง แต่ ก็ คือหาช่องทาง

คุณทารินเนี่ยเดินเข้าไปเอง ก็เดินเข้าไปแล้วก็เอาปืนแอบเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
โดยไม่ได้ผ่านการตรวจ อ่าเขาก็ว่าอย่างนั้น
เขาจากประตูหลังเขาว่าอย่างนั้นได้เหรอวะ
กรุงเทพจะทำเป็นปีหน้าแคมเปญกรุงเทพ เมืองปลอดฝุ่น
คุณมดดำ คุณจะสบายแล้วคุณจะสบายแล้วกองจัดการคุณภาพอากาศและและเสียง ปลอดฝุ่นจะ ได้จริงๆ
สำนักสิ่งแวดล้อมกรทมรายงานสถานการณ์ฝุ่นละออง
เอาปัจจุบันก่อนเดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากัน
ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะตรวจพบฝุ่นละอองตรวจวัดค่าได้ระหว่าง สามสิบแปดถึงสี่สิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ก็คือห้าสิบเนี่ยคือสูงใช่ไหมฮะเรามีตั้งแต่สามสิบแปดถึงหกสิบสี่ค่ามาตรฐานมันไม่ควรจะเกินห้าสิบ
ปริมาณฝุ่นละอองมีแนวโน้มลดลง สามสิบสอง พื้นที่ช่วงเช้าแต่ว่ายังพบพื้นที่ที่ยังมีความสูงของไอ้ไอ้นี่
ก็คือ ริมถนนกาญจนาพิเศษโอ้โหยาวอยู่นะคุณนา
ถนนดินแดงเขตสัมพันธวงศ์เขตวังทองหลางเขตปฐุมวัน
บางคอแหลม ลาดพร้าว ดอนไม้ ยานาวา ภาษีเจริญ บางเขน บางขุนเทียน
บางพลัดสาธรณ์คลองเตยบางซื่อเขตหลักสี่
แล้วก็ทรงขนองพระประแดงและติดโผทุกครั้งก็คือปากน้ำ
สมุทรปราการ เออ มันต้องติดอยู่แล้วพี่โรงงานมันเยอะ ยังไง
มันดูเหมือนเป็นที่เปิดนะติดทะเลนะไม่เกี่ยวแล้วเหรอ?
ตรงนั้นมันมีแต่โรงงาน อ้อมน้อย อ้อมน้อยเนี่ยโรงงานเยอะอีกนะฮะ
เยอะทั้งนั้น ก็เตือนให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวก็ระมัดระวังนะคะ
คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจก็ติดเนี่ย
เอาไอ้หน้ากากติดตัวไว้แล้วก็ใส่ไว้เถอะนะคะ
นางศิลปะสวยและวีแสงศูนย์อืมชื่อเก๋ไก่ที่สุด
ปลัดกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่ากรุงเทพมหานครโดยสำนักสิ่งแวดล้อมเนี่ย
กำลังจะผลักดันเมืองปลอดฝุ่นโดยบูรณาการความร่วมมือแก้ไขปัญหา
ฝุ่นละอองร่วมกับใครบ้าง นะฮะจะยกระดับการดำเนินการแก้ไขปัญหาเนี่ย
กำเนิดพร้อมกับทำอย่างเข้มข้นให้กับทุกหน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานคร
บำรุงรักษาเครื่องยนต์ไม่ให้เกิดควันดำบำรุงรักษารถยนต์ให้พร้อมใช้งาน
อันนี้เป็นความที่เขาตั้งใจจะทำมดดำตรวจสภาพเครื่องยนต์ตามระยะทางและระยะเวลา
ที่กำหนดเพื่อไม่ให้ปล่อยมลพิษเกินมาตรฐาน อันนี้มันเป็นกฎที่มีอยู่แล้วเปล่าวะ
เออที่กฎหมายกำหนดรวมทั้งรณรงค์ส่งเสริมและจูงใจให้ประชาชนใช้ระบบขนส่ง
มวลชนสาธารณะเพิ่มทางเลือกการเดินทางแทนการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล
และเพิ่มพื้นที่สีเขียวในกรุงเทพมหานครถ้าจะเป็นไปได้แล้วก็
ตอนนี้นะคะกรุงเทพมหานครก็พิจารณามาตรการทางผังเมือง
เพื่อช่วยบรรเทาปัญหามลพิษทางอากาศโดยวางผังเมืองด้วยแนวคิดแบบเมืองกระชับ
เพื่อให้มีที่อยู่ใกล้แหล่งงานลดระยะการเดินทาง
ส่งเสริมการใช้ระบบขนส่งมวลชนทางราง
ด้วยการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีรถไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ช่วยลดการเดินทางและลดการใช้พลังงานและลดมลพิษ
อันนี้ที่พูดมาทั้งหมดนี้เป็น

ความคิดถ้าสมมติ เอาประเทศ พี่ ของเธอดี แนวทางแนวทาง มันมีอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำมา เป็นแนว
เหมือนวันนี้เขาปรึกษาที่ว่าจะติดตั้งหอดูด มีแล้วทั้งนั้นแหละ
เพราะว่าถ้าสมมุติจะให้ได้มันจะต้องเหมือนซิงคโปร์
ที่จำนวนของต้นไม้น่ะมันต้องเยอะกว่าประชากร
คุณลองเอามาหารเฉลี่ยกันทุกวันนี้สิ
ประชากรกรุงเทพกับพื้นที่สีเขียวมันไม่มีเลย
เขาบอกว่าพื้นที่ต่อตารางเมตรน่ะ
ไม่มีพื้นที่สีเขียวให้กับประชากรกรุงเทพเลยนะ

แต่ตึกเขายังบังคับให้ปลูกปลูกต้นไม้

กรุงเทพเป็นจังหวัดหรือเป็นเมืองที่พื้นที่สีเขียวน้อยที่สุด

โดยเฉพาะใจกลางกรุงเทพเนี่ยตารางวาตั้งเท่าไหร่ล่ะคะ
ใครเขาจะปลูกเขาปลูกตึกสิเขาจะปลูกต้นไม้

เราเด็กเราก็รู้อยู่แล้วถนน

รองฝุ่นให้ ออกซิเจนอยู่ในผังเมืองอยู่ในแผนผังถูก

ซึ่งงบก็ไม่พออยู่ดียังไงก็ไม่พอมันมัน

เขาเรียกคุยกันเรื่องที่จะสร้างอะไรหอดูดฝุ่น

แต่มันก็แค่แก้ไขได้เป็นบางจุด
จุดเริ่มต้นจริงคือพื้นที่สีเขียว

มีสวนสาธารณะอยู่สาม สามแห่งเองนะ

คนเราหนึ่งตารางเมตรยังยัดคนไม่พอสามคน

มันจะต้องใช้ได้คือพื้นที่สีเขียว

มันล้อมรอบด้วยตึกสูงมาก

เอาเรื่องฝุ่นเดี๋ยวว่ากัน อืมจริง

เอาเรื่องคุณก่อนกัญชาก่อน
แล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาถามเรื่องพระเอกคนนั้น

หนุ่มอย่าไปตีความนะเธออย่าชั่วนะ
คุณไป พูดเนี่ยนะ เขาเดือดร้อนกันหมด คุณ แม่

เขา ทำไปสกู๊ป ตามคุณอยู่นะ ใครตาม
กเนี่ยเขาตามคุณอยู่ โอ้ทุกที่เขาทำสกรูปหมด
จากวันนั้นถึงวันนี้อยู่กันกี่ปี
กี่วันกี่เดือน ห่างกันไป เท่าไหร่ ฉันไม่ ได้บอกว่าเป็น ใคร ไม่เขาทำสกู๊ปไม่ได้ทำเรื่องนั้น เขาทำสกู๊ปว่าเขาทำอะไร

มาเปิดพูดเรื่องของใครมาบ้างเอาเรื่องคนนู้นคนนี้มาบอกในกี่เรื่อง
โหนกระแสไม่เอาคนมานั่นเลยเหรอ อ๋อ เธอดีฉัน อนุโมฉันอนุโมทนา บุญกับจิตจิตจิตใจอันสูงส่งของเธอฉันรู้สึกฉันฉัน happy เหมือนบรรยากาศการทำงานฉันจะดีขึ้น ฉันไม่กล้ากดดันคือบรรยากาศการทำงานฉันบอกทีมงานทุกคน บรรยากาศไม่มี อันนั้น เป็นประเด็น สังคมอันนั้นประเด็นสังคมแต่หนู ยอมรับ
เดี๋ยวเราก็จบเมื่อวานฉันบอกคนถามเยอะฉันก็ไม่พูดว่าเป็นใครไง ฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นใครฉันอาจจะไม่ได้หมายถึงคนที่เขาไปแปลความหมายกันก็ได้ ใช่เหรอ
ทุกวันนี้หนูเดินไปเดินไปไหนหนูหนูภูมิใจนะคุณแม่ที่พิธีกรหนูมีข่าว

หนูภูมิใจมากว่าพิธีกรหนูดังหนูแฮปปี้คุณแม่ เหรอ
จริงหนูเดินไป กลัวอีนี่มากที่สุดเลย

พิธีกรดาราแบบเด็กยี่สิบเท่ากับ
มีข่าวเหมือนแบบเป็นณเดชน์ยายาทุกวันนี้อะ

ม้ามีข่าวว่ามีแฟนที่สุดเลยนะ

พื้นที่สีเขียว เอาเรื่องกัน แล้ว เดี๋ยวจะกลับมาเรื่อง พระเอก ใครนอกเรื่องเป็น หมา สาร แหน่
ไม่ต้องยุ่ง นะฉันไม่พูดแล้วฉันเงียบ เอาไปก่อน เหรอ ทำไมต้องพูดนึกออกไหม
อ้าวฉันได้ยินมาฉันก็แค่เล่าให้ฟังเขาไม่ได้ไปพม่าด้วยนะข่าวไปเขียนไปว่าเขาไป
เขาไม่ได้เป็นพม่าเขาเจอกันที่กรุงเทพ
ใครนอกเรื่อง อ้าวอ้าวใครนอกเรื่องเป็นอะไร เป็นหมา ผมไม่เกี่ยวนะผมบอกให้ หนุ่มหนุ่มใครปั่นเป็นหมา
ปั่นผมไม่ได้ปั่นนั่นเขาก็น้องผมคุณไปพูด ใครอะใครน้องคุณ
ฉันหมายถึงใครหนุ่ม ฉันหมายถึงใคร โอ๊ยตาย นักข่าวก็นักข่าวอะไร ผมก็ว่าน้องน้องผมเยอะแยะ เอาละเว้ย
แม่งมดดำแฉมดดำโอ้ฉันไม่ได้ว่าฉันไม่ใช่หนุ่มกัญชัยเรื่องทั้งหมดมาจากหนุ่มกัญ
เดี๋ยวก่อนนะนี่คุณจะไปโยนให้นักข่าวนักข่าวช่วยเขียนด่าเขาหน่อยครับ

ก็คุณไปโยนให้นักข่าวได้ยัง ไง ก็คุณพูดแล้วก็ต้องจับสิ่งที่คุณพูดออกมา อ้าว ก็ทุกวัน
โถเรื่องแม่มณีกินกับดารานี่ต้นตอมาจากใคร
นี่ นี่นี่อุ้ยสาระเนี่ยใครจะไปคุยกับแม่มณีได้เออไปจะไปจะไปจะขึ้น หยุด พี่บ้า ไม่อ่านมามาเถียงกันมาแล้ว ไม่อ่าน งั้นเหรอ ไม่อ่าน อ่าน อ่านเร็ว เร็วเนี่ย อังกฤษ เร็วเร็ว
ทำงานจะได้ดีหน่อย อยู่ใกล้กันพูดเบาก็ได้ เนี่ยเป็นฤทธิ์สีดวงในคอ
อะไร วันนี้นะฮะที่ประเทศ อังกฤษ สำนักงานบริการนะฮะสุขภาพแห่งชาติในอังกฤษอนุมัติแล้วว่า อ่านไป เปลี่ยน เร็วขนาด ว่า
ยาจากกัญชาสองชนิดใช้ในการรักษาโรคลมชักหนึ่งแล้วล่ะ
แล้วก็โรคปลอดปลอกประสาทเสื่อม
การอนุมัติครั้งนี้นะฮะมีขึ้นหลังจากที่มีการออกแนวปฏิบัติเนี่ย
ซึ่งเป็นตัวยาที่พัฒนาในประเทศอังกฤษหรือสหราชอาณาจักรเนี่ย
จากการปลูกกัญชาจากกัญชาเนี่ยแหละเอากัญชาเนี่ยไปผลิตเป็นยารักษาโรคเท่านั้น
อันนี้คือตอนนี้เราจะเห็นถ้าสมมุติคุณไปยุโรปเนี่ย

ทุกอย่างแบบเขาเปิดกันอย่างเสรี หมดแล้ว ฉันเจออมยิ้ม
กัญชา กัญชาทุกอย่างเป็นกัญชาหมดแล้วที่โดยเฉพาะเยอรมันใช่ไหมล่ะเขาเป็นเมืองฟรีกันอยู่แล้ว
ไม่มีข้อกังขาเกี่ยวกับความจำเป็นในการมีทางเลือก
อย่างที่เราบอกว่ากัญชามันคือแพทย์ทางเลือกถูกต้องไหมล่ะสำหรับการรักษา
แล้วก็มีการสร้างความเชื่อมั่นว่ายาชนิดใหม่นี้ได้ผ่านการทดลองทางการแพทย์
แล้วก็ผ่านกระบวนการการกำกับดูแลต่างแต่กรอบเวลาของการใช้วิธีการนี้
หรือผลกระทบที่อาจจะส่งต่อสมองที่กำลังพัฒนาต้องไม่ลืมว่านี่ไม่ใช่กระสุนวิเศษ
แล้วก็ไม่ได้ผลสำหรับคนอื่นเหมือนกับยาต้านการชักชนิดอื่น
คือเขาเชื่ออย่างนี้อย่างของคนไทยตอนนี้โรคฮิตก็คือหนึ่งความดัน
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยโรคลมชักเนี่ยมันอยู่ในหนังสือแล้วล่ะ
ว่ามันช่วยได้ในโรคลมชักโรคปอดประสาทเสื่อม
มาช่วยได้หรือโรคนอนหลับไม่สนิทหรือคนนอนไม่หลับ

คุณไอซ์ไม่ใช่ว่าใครนอกเรื่องเป็นหมาใครปั่นก็เป็นหมา
หมายว่าคนดูเขาว่าเขาก็เป็นเหมือนกันเพราะเขาก็ชอบไง

พระนะพระครูประหลัดปีนเสา
นี่พระครูประหลัดธีระธนัชนาฤทธาอะไรเนี่ย เป็นประธานสงฆ์นะฮะ
สำนักปฏิบัติธรรมพุทธยันตรี เผยแพร่ภาพนี่นะฮะ
เป็นไลฟ์ทางเฟซบุ๊ก ภาพตนเองนั้นสวมใส่อุปกรณ์ป้องกัน
ปีนขึ้นมาอยู่บนเสาส่งสัญญาณสูงหลายสิบเมตรนะครับภายในสำนักปฏิบัติธรรมพุทธชยันตรี
ถนนพุทธมนตรสายสามซอยยี่สิบสองเขตทวีวัฒนาเนี่ยแหละครับ
แล้วก็ไลฟ์แบบนี้มา โดยพระครูประหลัดเนี่ยพูดในไลฟ์นะครับ
บอกว่าสาเหตุที่ปีนขึ้นไปเพราะต้องการปฏิบัติธรรม
บนที่สูงอย่างสบายใจ สงบ อยากสงบอยากสงบ อืม
ขึ้นไปข้างบนเนี่ยข้างล่างมันวุ่นวายอ่านี่นี่นี่
ไหนฮะ Safety belt safe นี่ Safety belt แล้ว เขาคงจะก่อสร้างอะไรอยู่
ท่านบอกงี้ด้าน ล่างเนี่ย มันวุ่นวาย ภาพกว้าง อันนี้เซลอันนี้ไลฟ์ตัวเอง
มีแต่การรังแก่เบียดเบียนข่มเหงกันแม้แต่พระสงฆ์ก็ยังไม่วายถูกรังแก่
จนตนเองเนี่ยต้องหนีความวุ่นวายขึ้นไปปฏิบัติธรรมอยู่บนเสาสัญญาณ นี่
ท่านบอกแบบนั้น ผู้สื่อข่าวรายงานต่อนะครับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
พระครูประหลัดท่านนี้เนี่ย เคยปีนเสาส่งสัญญาณนี้มาแล้วด้วยนะอืม
เพื่อเรียกร้องไม่ให้สำนักสงฆ์เนี่ยถูกขับไล่ออกจากพื้นที่
ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่นานตอนนั้นอยู่ประมาณสามสิบชั่วโมง
ชั่วโมงหรือนาที โอ้ สามสิบ ชั่วโมง อันนี้ปีก่อนนะ สามสิบชั่วโมง
ก็คือวันกว่า ปีนี้ไม่รู้ลงมาหรือยังเนี่ย อะลองฟังเสียงท่านหน่อย
ฟังเสียงท่านหน่อย รังแก ด้วยความไม่เป็นธรรม ด้วยความอายุธรรมของกฎหมาย
ด้วยวิธีคิด วัฒนธรรมสังคมที่เอารัดเอาเปรียบ
ที่ไม่มีเหตุผลนะฮะที่ไม่ใช้สติใช้ปัญญา
ใช้แต่กำลัง เราจะเห็นนะครับว่า เอ่อ
สังคมมีแนวโน้มการใช้ความรุนแรงใช้กำลัง เนี่ย
ไม่เลือกสถานที่นะฮะ โรงเรียนโรงพยาบาลวัดวาอาราม
นั่นหมายความว่าสังคมกำลังเสื่อมลงหรือไม่นะครับ
ผมเองที่ต้องมาอยู่บนสวรรค์ดาวดึงส์นี่ สวรรค์ดาวดึง
ก็นั่น พระครูประหลัดธีระธนัทณฤทธา นั่นไงสวรรค์ดาวดึง
บนเสาสัญญาณสูงเป็นภาพไกลกว้างๆไหมมีไหมเรามีไหม
ไม่มีมีคนเห็นมีคนที่เขาถ่ายภาพกว้างไว้เลย
อย่างที่พี่หนุ่มบอกอะสามสิบชั่วโมงไปอยู่บนนั้นอะไม่ลงมาเลย
เหมือนหน้าคล้ายเหมือนท่านที่เคยมาคุยตอนที่เป็น
เนนแอร์เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ พระพุทธรูปอุลตร้าแมนป่ะคะ
ไม่ไม่ใช่เนรคำ
หน้าเหมือนท่านเนรคำใช่ไหมเนี่ยหน้าหลวงพ่อเนี่ย เนรคำที่นั่งเครื่องบินน่ะเหรอ
เออ ใช่ ก็ลองใส่แว่นเลแบนก็คงจะเหมือนนะไม่ เหมือน คนนั้น หน้าหน้าเป็นแป้น ที่นั่งเครื่องบินมานอนนะเออ
ต้องใส่รองเท้าหลุยด้วย นะอะเบรกกันสักครู่ช่วงหน้าพญาเต่ามาอีกแล้วฮะ หิ้วหลุย
มาอีกแล้วเหรอ มาสิ พญาเต่า น้ำมา คุณมาเคลียร์ด้วยนะ
เรื่องนั้นน่ะผมบอกให้ ผมไม่ได้ปั่น ผมถาม เฉย ใครปั่นเป็นหมาอยาก เป็นหมาก็เห่าไว้ก่อนเลย เออ
คุณต้องมาพูดหน่อยเรื่องนั้นน่ะมันไม่ได้นะผมไม่รู้เรื่องคุณต้องเคลียร์ให้ผมฟัง
หนุ่มไม่รู้ หนุ่มไม่รู้ ไม่รู้ผมไม่รู้ผมรู้แต่เขาตามล่าคุณอยู่
หนุ่มไม่รู้แล้วฉันหมายถึงใครเธอรู้หรอกฉันหมายถึงใคร ผมไม่รู้ผมรู้แต่เขาตามล่าคุณอยู่
โอเคฉันอาจจะหมายถึงอีตูมตามก็ได้ นั่นแน่ เหรออืมตุ๊กตามมีแฟนเป็นนักร้อง
ก็เคย มีแฟนเป็น ก็มโนเองก็เป็นได้อืม อืม โอเค เบรกแล้วตูมตามเป็นซูเปอร์สตาร์เหรอ อ๋อ โอเค ว่าไปกัน ใหญ่ละ
นี่นี่ล่าสุดมาแล้วมาแล้ว ฉันไม่ได้พูดถึงใครเลยนะ อะไรกัน
ทุกอย่างมีสองท่า เดี๋ยวก่อนนะอันนี้คุณจะเบรกสามเดี๋ยวเบรกนี้
เดี๋ยว ข่าวควาย ไฟไหม้ฉันก่อนเดี๋ยวแกค่อยเต่าเออ
แต่ว่าที่ออสเตรเลียนั้นเจอไฟไหม้ป่ายาวกว่าพันกิโล พันกิโลนี่กรุงเทพเชียงใหม่ยังสั้นเลยนะ
แค่แปดร้อยนะ แต่อันนี้หนักมากอันนี้หนักมากนะฮะ เห็นไหม้กันทุกปีนะ
ขณะที่แนวไฟป่าเนี่ยลุกโชนสูงจนมองดูเหมือนเป็นกำแพงไฟ
แล้วก็ลุกลามเป็นระยะทางนับพันกิโลเมตรเป็นกำแพงอย่างนี้เลย
อย่างไรก็ตามเขาก็มีการแจ้งเตือนสถานการณ์ไฟป่าที่เนี่ย
ว่ามันมีการลดระดับลงจากระดับหายนะมาเป็นการแจ้งเตือนภัยระดับสูง
กระทั่งวอดวอดวายไปทั้งหลังแล้วก็และความเสียหายไปจำนวนมากประมาณตอนนี้ก็ห้าสิบหลัง
ยังคาดว่าจะเผชิญกับเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าเลวร้ายมากขึ้นเนื่องจากกระแสลมนั้นเปลี่ยนทิศทาง
นางแอนนาตาเชียพาราซักเป็นนายกนายกรัฐควีนสแลนด์
กล่าวว่าสภาพการต่างๆในขณะนี้ทำให้พวกเรามีความกังวล
แล้วก็เตือนชุมชนต่างให้เตรียมเผชิญกับการแจ้งเหตุที่อาจจะฉุกเฉินต่อไป

นี่ทางนี้หนาวทางนู้นกำลังหน้าร้อนสิใช่ไหมมันกลับข้าง
เชิญฮะ อ้าววันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีชาวบ้านจับเต่า
ขนาดใหญ่ได้เนี่ยมีน้ำหนักเต่านะสิบกิโล ฮะ เต่าอะไรเขาก็ไม่ได้เขียน เต่าอะไร เต่างอย
แต่น้ำหนักกับสิบกิโลอายุของเต่าเนี่ยเอออายุของเต่าเนี่ยห้าสิบหกสิบปี เชื่อว่าเป็นพญาเต่า รู้ด้วย
อุ้ย อ้าวตกใจไง ตกใจไม่ได้ไงวะ อุ้ยทำไมวะ ตกเต่าอุ้ยทำไมวะ
ก็ตกใจอะก็คุณบอกเป็นพญาเต่า เหรอก็เป็นพญาเต่าที่มาให้โชคให้ลาภในช่วงวันลอยกระทง
ตกใจ ตกใจ เท่า กัน ทุกอย่างเนี่ยจึง นำเต่าตัว ดัง กล่าวเนี่ยนะ มาบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยจับเต่าได้ เออ
นั่นไงเห็นไหมล่ะ แล้วยังไง จับเต่าได้ แล้ว
ไอ้คนที่ให้ฉันอ่านข่าวเรื่องนี้ปัญญาอ่อนเหมือนกันนะ แกคิดได้ไงกูนั่งอ่าน สาม เต่า เต่า
สามอาทิตย์จับกูเต่าบางทีนั่งมอเตอร์ไซค์ไปไปจับเต่าก็กูนั่งอ่านข่าว
ควายออกลูกสามขาสี่ขาห้าขานางเครื่อง อ่าเร็ว
ของคุณมีอะไร แล้วก็บอกว่าในช่วงวันลอย อยากให้คุณแม่รู้ซึ้งถึงการมีชีวิต
บางทีการปล่อยปะปล่อยโปรดชีวิตจะดีบางทีเราอย่าไป

แฟนของผัวเก่าเขาอะเขาเจอกัน

เบรกนะ โอ้โหเดี๋ยวก่อน
เรื่องของเธอนี่นะฟ้าผ่าเลยนะ

ใครแว้งก่อนเดี๋ยวนี้กูแว้งกลับนะปีหน้ากูปีชงอยู่
ปีชงช้างยังไม่พาไปแก้ชงยังไม่เป็นไร

มันทำไมมันเก็บกฎมาจากตอนเที่ยงอยู่กับไอ้หมวยมันเครียดเหรอ

นึกว่าอยู่กับหมวยมันเครียดนักมาเจอฉันฉันไม่ใช่คนบ้า

พญาเต่าเนี่ยจะมาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้าน
ชาวบ้าน ปี๊บ นุ่ม เอ๊ะทำไม มุดอย่างนั้นนะ

เบื้องต้นเนี่ยนะฮะก็ยังไม่ทราบว่าสายพันธุ์อะไร

แล้วก็ส่วนน้ำหนักเนี่ยช่างได้ เก้าจุดห้า นิ้วนี่
คือคนที่จับเนี่ยอายุห้าสิบสี่ปีเป็นผู้พบเต่าว่าตนเองเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาแยกกบินบุรี
เพื่อที่จะมาแผงพระเครื่องในตลาดเทศบาลกบิน
ทีแรกว่าจะไม่มาเหมือนมีอะไรบางอย่างเนี่ยมาดนจิตดนใจให้มา
เมื่อขี่รถมาถึงบริเวณถนนสายสุวรรณสอนสามสิบ
แยกบ้านโคกหอมเนี่ยซึ่งเป็นถนนสายหลักเนี่ย
ก็เห็นวัตถุประหลาดมีขนาดใหญ่เดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมอยู่บนถนน
เสี่ยงต่อการถูกรถทับเมื่อมาถึงพบว่าเป็นเต่าขนาดใหญ่
จอดรถตนเองก็เสี่ยงต่อการถูกรถชนเหมือนกันนะ
จึงไปอุ้มเต่าตัวดังกล่าวเนี่ยตนเชื่อว่าน่าจะเป็นพญาเต่ามาให้โชคให้ลาภ
ส่วนนำแป้งหอมมาโรยที่ท้องเต่าเนี่ยเพื่อหาเลขเด็ด
มีไหม อุ้ยเลขอะไร มี หนึ่ง
นี่ไง หนึ่ง ห้าเก้าห้าสี่ตัวเลยเหรอ หนึ่งห้าเก้าห้า นะ ถูก เห็นเลยเหรอ
หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ห้าอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า ลอตเตอรี่นะ อย่าไปซื้อหวยไม่ดี
เน้นทำไมก็แล้วแต่ความเชื่อของใครสติมาปัญญาเกิดสติเตลิศก็หมดตัว
เออ นะ เอ้าไปอีกเรื่องหนึ่งเร็วๆเพราะเดี๋ยวมดดำจะต้องมาเปิดประเด็นเรื่องของที่เขาพูดเอาไว้ โอ้โห โอ้โห
นี่เรือนนี้พี่รู้ไหมเท่าไหร่นี่ เท่าไหร่พันล้านพันล้าน
จัดขึ้นเพื่อระดมทุนเนี่ยไปบริจาคสถาบันวิจัยโรคกล้ามเนื้อเจริญผิดเพี้ยนนะฮะ
เป็นโรคทางพันธุกรรมนะครับที่ทำให้มีกล้ามเนื้อเจริญผิดเพี้ยนที่พบบ่อย ที่สุด ค่ะ
ส่วนใหญ่นะพบในผู้ป่วยเพศชายนะคือจะมีอาการกล้ามเนื้อรีบอ่อนแรงเคลื่อนไหวลำบาก
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตนะฮะซึ่งจำนวนการพบผู้ป่วยเนี่ย
ยังมากถึงหนึ่งคนต่อประชากรเนี่ยประมาณ สามพันห้าร้อย คนแล้วก็เป็น ชายด้วยนะ อืม
ทีนี้คนที่เอามาประมูลเขาเป็นใครอะโอ้เข้าใจดีมาก
ทำไมเขาถึงเอานาฬิกาป้าเต๊ะเป็นคนเอามาประมูลเอง
ก็คือเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปีของปาเต้ฟิลิปนะฮะ
ปีก่อนเอง อ่าก็เป็นหนึ่งในนาฬิกาข้อมือที่มีความซับซ้อนที่สุดในโลก
แล้วก็สามารถหมุนส่วนหน้าปัดสองด้านเนี่ยนะฮะมาใช้งานได้
คืออันนี้คือหน้าหลังนะคุณพระดำคุณบิดได้
ก็เก้าร้อยกว่าล้านอะเก้าร้อยห้าสิบล้านบาท
โอ้โหความพิเศษคือการดีไซน์แล้วมีหนึ่งเดียวอย่างนี้ป่ะ
ใช่ แล้วอย่างนี้ราคาสมมุติถ้าเกิดไม่ประมูลอยู่น่าอยู่ที่ว่าเท่าไหร่คะ
ค่อยรู้เรื่องนาฬิกา พวกที่อย่างพวกเศรษฐีจริงเขาจะไปให้ทำ

แม่ที่พี่ถามว่าทำไมให้หนูให้พี่หนุ่ม
ก็คือพี่หนุ่มมีความรู้เรื่องนาฬิกาแต่พี่หนุ่มบอกว่าผมไม่มี
ถ้าหนุ่มไม่รู้ก็ไปตาย เนาะอ้าวสาวโวย ทำไมฮะ สาวโวย
โลกโซเชียลมีการแชร์ภาพพระพุทธรูปที่ไปปรากฏบนฝาชักโครก

ภายในสุขาของบาร์แห่งหนึ่งในประเทศอิตาลี
ต่อมาภายหลังภาพดังกล่าวถูกแชร์ออกไป
ผู้คนต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ว่า ไม่เหมาะสม
ไม่แน่ใจนะคะแต่สะกดเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้
ได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่า

พอได้ดูก็เลยยอมรับว่าโกรธมาก
ทีนี้จะทำยังไงดีถ้าเราบอกให้เอารูป
เอารูปเขาไปทำฝาซ่วมเลยเขาจะมีความรู้สึกอย่างไร

เสียดายที่ไม่ได้ไปกับแฟนไม่งั้นคงได้ด่าเจ้าของบาร์
อันนี้แฟนเขาไปเที่ยวแล้วเขาก็เอามาให้
แล้วปิดลงมาแล้วก็เป็นอีกรูปหนึ่งด้วย

ต่างประเทศเขาอาจจะไม่เข้าใจวัฒนธรรม ก็เหมือนกับเอา
ตามผับเห็นไหมล่ะเขาก็เอาเสียงพงเสียงพระไปอะ
ไหน อย่าอย่าเยอะอย่าทำเลย อย่า
ไม่ ดีหรอกมัน ไม่รู้สึกใครจะไปรู้สึก ดี อืมเอา
พักสักครู่ช่วงหน้ารอฟังคุณมดดำ
ลย ก็ เขาเขียน อย่างนี้เฉลยกูไม่เคยฉันไม่ได้บอกเป็น ใครหนุ่ม
เขาเขียนอย่างนี้จริงเฉลยแฟนสาวของซุปตาคือใคร

สำหรับแฟนๆ Twitter แฟนๆของ ไลน์ ที่จะส่งมาในไทยรัฐ
แฟนของ Twitter แฮชแท็กข่าวใส่ไข่
เตรียมส่งหามดดำได้ เรื่องอะไรที่แบบว่า

เวลาแชร์บาทานี่เธอแบ่งให้ฉันดีดีนะ
หรืออะไรที่ทำให้คนเกลียดฉันหรือรังเกียจแบบว่า

ชื่นชอบเมื่อวานฉันโทรศัพท์ไปเคลียร์ เขาชื่นชอบ
นี่คุณดูผมดูในทวิ ตเตอร์ให้ดู ฉันโทรไปหาจันจิจันจิ

เขาจะคุยกับคุณทำไมอะ เขาอยู่เชียงใหม่

จันจิคืออะไร ใสๆแบ๊วๆเหมือนแตงกวา
เห็นไหมเขาพระชายาท่านอ๋อง

เออมีเขาบอกจับมือทำสัญญาสงบศึกแล้วเว้ย
อะไรก็ไม่รู้เต็มเลย เดี๋ยวช่วงหน้าเขารอคุณอยู่
ไปจัดรายการทวิตเตอร์ไหมล่ะเธอ เอาไหมล่ะ ฮะ
ถ้ามีทำผมทำนะผมชอบเมื่อก่อนผมก็ทำเรื่องพวกนี้ผม
ผมทำแคมฟล็อกนะ ฉันรู้ฉันต้องนั่งรออะไร
ยังไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรมากอะนะ แล้วไง
เขานัดกองเที่ยงห้าโมงหนุ่มยังไม่มาไง
หนุ่มไม่มาไงทำอะไรถามพี่หนุ่มมึงทำอะไรอยู่พี่ทำงานอยู่
เราก็คิดว่าพี่เราทำงานทำงานอะไรเป็นดีเจแคมฟ็อกว่ะ
พี่หนูเนี่ยเป็นพิธีกร ที่อดทนที่สุดแล้วจริงๆ จริงๆห้า โมง จัดอยู่ จัดอยู่ เรามากี่โมงไม่
คนเรามันต้องลองให้หมดชีวิตผมไม่เคยเป็นดีเจผมก็อยากจะเป็นดีเจ
แต่ในเวลางานอื่นไงแก ใช่ก็ไม่มีคนมาจ้างหรือไม่ใช่ดีเจมดดำนี่
วันวันไปพูดอย่างเงี้ย ผมก็อยากจะเป็นดีเจไม่มีพี่ชอตก็ไม่จ้างผมนี่
จะต้องไปจัดเอง แคมฟ็อกเป็นไงไหนลองยกตัวอย่างซิจะพูดยังไง เหรอ ก็ไป
เป็นห้อง แล้วก็เป็นแบบเป็นเปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ย เป็นห้อง เปิดเพลงอย่ามา
เปิดเพลงแกมฟล็อกแปลว่าแปลว่า แคโมฟล็อกใช่ไหม จริงมันเป็นมันเปิดเพลงจริงๆพี่นะครับ เปิดเพลงแล้วแจกดอกไม้เนาะดอกไม้กัน นั่นคือใน มีรายได้จากอะไรเมื่อก่อนไม่มีโฆษณาใน
ไม่มีผมก็อยากทำ เออผมชอบ บอกเป็นงานประจำว่ะ แต่ก็คือโอเอยอาร์ตแล้วก็รอไปสิตีท้ายครัว จัดรายการแคมฟ็อกก่อนไม่ทราบว่าเงินอยู่ไหนแต่กูเนี่ย

สติก แล้ววันนี้เรามี lip tint สดสีสดใสน่ารักจาก Cathy Doll มา
แนะนำนี่ค่ะลิฟต์เคที่ดอ
เป็นลิฟต์ทิ้นเนื้อบางเบาแต่ให้สีชัดติดทน

นี่กรบสีปากเดิมได้มิดสีสันสดใสน่าใช้มาก
ทานแล้วรู้สึกชุ่มชื่นแล้วก็มีกลิ่นของเบอร์รี่ด้วย

ข้างในก่อนไม่ใช่ข้างนอก คุณเกิดคุณเกิดมาทำผม

สามารถใช้ได้ทั้งตาแก้มแล้วก็ปากเรียกด้วย

หลายคนรู้สึกว่าการใช้ลิปทิ้นนั้นสีไม่ค่อยติดทน
วันนี้เรามีเทคนิคการทาแบบทิ้นให้สีชัดและติดทนมาฝากนะคะ
อย่างหน้าจอตอนนี้อันแรกนี่คือทาทั้งปาก
ทาทั้งแบบริมฝีปากเลยทาให้เต็มริมฝีปาก
แต่ว่าถ้าอยากให้ปากดูเรื่อยคุณหนุ่มกำลังทำอยู่นะคะ
คือทาเฉพาะบริเวณด้านในริมฝีปากตรงกลางมดดำลองดู

เนี่ยทาแบบข้างในอะไม่ต้องที่ขอบ เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวคุณหนุ่ม เนี่ยคุณหนุ่มเริ่มเก่งละ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ่า นี่เก๋ๆ ไป อืม นะ อ๋อหนุ่ม แต่งหน้าเก่งอยู่ แล้วค่ะ หนุ่มเป็นคนแต่งหน้าทำผมเองเก่งมาก พี่เหมียวมีพี่เหมียวขากัญชัยแต่งหน้าเก่งกว่าช่างจำเอาไว้นะฮะ ขอให้คุณรู้เอาไว้ แค่ทุก ใช่ทำผม เคยเห็นแต่ทาปากไม่เคยเห็น นี่ นี่ก่อนคือชีวิตผมนี่ทำทุกอย่างไง
เจก็ทำแคมฟ็อกนะแต่งน่งแต่งหน้า เธอแต่งหน้าเพิ่งมาเยอะตอนหลังตอนอยู่กับหนูเมื่อก่อน
ไม่มีช่างหน้าช่างผม เพิ่งมา เยอะตอนที่สนิทกันเพราะว่าเรามีความซึมซับไป ไง ไม่ใช่เมื่อก่อนคือไม่ให้ใครจับหน้าจับผม เออ อ๋อทำ เอง เธอเคย ทำให้เขาเหรอพูดเรากับทำเองหมายถึงว่ามีกระเป๋าเครื่องสำอางเอง
นางแต่งจากบ้านนางเองเก่งสุดจะบอกให้นางลองปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
เก่งที่สุดเลยนะฮะเอาละริปเคที่ดอนะฮะ
ให้เลือกสำหรับแบบทั้งแท่งเนี่ยราคาอยู่แค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
มีให้เลือกทั้งหมดหกเฉดสีด้วยกันคือ
เบอร์ศูนย์หนึ่งสีส้มสดใสเบอร์ศูนย์สองเนี่ยสีชมพูพีชนะฮะ
เบอร์ศูนย์สามสีชมพูสดใสเบอร์ศูนย์สี่สีแดงสดใส
เบอร์ศูนย์ห้าเนี่ยเป็นสีแดงระเรื่อแล้วก็เบอร์ศูนย์หกเนี่ยสีแดงเข้ม
ส่วนแบบซองที่แองจี้ถืออยู่ดูนี่ราคาเท่าไหร่รู้ไหม
ไม่รู้ครับ เออดี สี่สิบเก้าบาท คุณ สี่สิบเก้า บาทเองมี สี่เฉดสีเท่านั้นนะฮะเออ พกง่าย
มีเบอร์ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามแล้วก็ศูนย์ ห้าจ้ะ
ครับ เอาไปในสิ่งที่หลายคนรอคอย
ครับ คุณมดดำ ผมบอกเลยนะตอนนี้ อะไร
คนในทวิตเตอร์เอ่ยในโลกโซ เชียล เอ่ย โซ เชียล
ในไลน์เอ่ยเนี่ยที่ส่งเข้ามาเนี่ยนะฮะ
เขารอฟังคุณ บ้าฉันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาไปเกี่ยว
หมายถึงว่าเขาแค่มีฉันไม่อาจจะไม่ได้หมายถึงคู่นี้ก็

กลัวเป็นหมาสิเธอ ทุกวันนี้ทุกวันนี้คุณก็เห่าอยู่แล้ว
ถ้าเกิดพรุ่งนี้เขาเห่าแบบอ้าวไม่มี

เหรออ๋อหนุ่มดีประพฤติดีประพฤติชอบคือเธอ
วันนี้ คนเขาไปพูดกันเอาเองว่าเป็นจันจิเป็นมาริโอ
เมื่อวานฉันพยายามจะโทรไปหาจันจินางอยู่เชียงใหม่

มอบตัวโทรไปมอบตัว

สรุปว่าคนที่คุณพูดถึงนั่นคือเป็นมาริโอกับ
ฉันไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นหนุ่มอย่าแขวงแหวงแหวงไปตาย ไปตาย คนไปตีไม่เดี๋ยวก่อนก็คนก็ไปตีประเด็นแบบอย่างนั้น
แต่ก็ไม่ใช่ฉันพูด อ่า ชัดไหม คุณนี่มันสตอแบบ ฉันพูดว่า

ดาราซุปตาของฉันก็มีตั้งหลายคน เออ ดาราซุปตา ดาราซุปตา

ตูม มะตูมไม่ได้ซุปเปอร์สตาร์นะ
ปิดใส่หน้าคุณอย่างนี้

ไปเจอกับไปตะกองเวลาไปตะกองมาเมืองเมืองไทย

นี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ ใครอะ นี่

เข้าไปถล่มต่อว่าต่อขาน ในอินสตาแกร่ ม แน
ล่าสุดจันจิได้เคลื่อนไหวเป็นครั้งแรก
หลังจากมีข่าวออกมาโดยการโพสต์รูปของตัวเองในอินสตาแกรม
แล้วก็แคปชั่นสั้นง่ายได้ใจความ
ประโยคนี้คุณไม่สามารถเสียเวลาทั้งชีวิต
เพื่ออธิบายให้คนทั้งโลกว่าคุณเป็นคนยังไง
แต่คุณสามารถใช้เวลาทั้งชีวิตมีความสุขกับตัวเอง
แล้วก็คนที่แคร์คุณจริงนางว่าอย่างนั้น
ล่าสุดก็ติดต่อไปยังผู้จัดการของจันจิ
ผู้จัดการของจันจิบอกว่าตอนนี้จันจิถ่ายรายการอยู่ที่เชียงใหม่
ไม่มีเวลาอะไรรวมถึงอ่านคอมเมนต์ด้วย
ที่เข้าไปคอมเมนต์ตัวเราเองก็ได้เห็นแล้ว
แต่ก็ไม่อยากให้น้องได้เห็นข้อความพวกนั้นหรอก
เพราะว่าก็แรงมากกลัวน้องจะเครียด
ก็มีหลายคนโทรไปถามเรื่องนี้นะฮะ
แต่ก็เดี๋ยวรอน้องออกงานอีกทีนึง

สิบสี่เขาจะออกมาเขาจะมา นี่อะไรนี่อะไร
งานอะไรอะ น้อง นี่งานอะไร ถ่ายน้ำหอม
น้องผู้ชายใส่กางเกงเอวต่ำ ตอนนี้ถ่ายน้ำหอมเหรอ?
นานแล้วอันนี้นานแล้วถ่ายตั้งหลายคน
แล้วน้ำหอมทำไมถอดเสื้อล่ะ อ้าว กลิ่นจะได้แรง
อืม นะเขาบอกว่าตอนนี้มี คนติดต่อให้น้องไปออกงานแล้วยังไงอะ ฉันก็ตอบตอบไปเรื่อย
แต่ก็ต้องรอสรุปวันเวลาอีกทีหนึ่งส่วนสรุปเรื่องราวจะเป็นยังไง
อดใจรอเพราะพรุ่งนี้มาริโอตอบหมดแล้ว

เดาไม่ค่อยได้เพราะอย่างที่หนูไปสัมภาษณ์ดารา
เราก็ต้องถามตรงมีข่าวนี้ขึ้นมา
พี่มดดำพูดแบบนี้ พี่มดดำอีกแล้ว

ริโอจะเคยถ่ายรูปคู่กับจันจิไหม
คนก็ไปสังเกตว่าอ้าว มันก็ไม่ ไม่มีถ่ายเลย

ทำให้เขาโฟกัสได้ถูกจุดมากขึ้น

แบบ ทะเลสาบแปซิฟิกไงไม่แ ล้วไม่คิดว่าฉันมั่วไปเหรอมั่ว มั่ว ไม่ผมถามนิดนึงคุณไปเอาข่าวมาจากไหน เออ เออกูรู้ ก็ไม่ใช่อาจจะไม่ได้หมายถึงสองคนหนุ่มหนุ่มหนุ่ม หนุ่มไม่ ผมถามเฉยๆคุณก็ตอบเฉยๆไงอันนี้ผมสัมภาษณ์คุณอยู่ เออ ฉันไม่อยากจะสัมภาษณ์กับพิธีกรอย่างเธอ ใช่ ไหมฉันจะ ไปออกกับคุณไต้ภพอะไรอย่างนี้ดีกว่า ไหม ฮะ เออ เออ ไม่ ไม่ ไม่อยากรู้คุณเอาข่าวมาจากไหน เอาข่าวมาจากไหน คนใน หนุ่ม เออ
มาจากไหนถามจริง ฉันรู้มาแล้วกันน่ะ ก็ฉันไม่ได ไม่แล้วมันจริงเหรอมันเชื่อได้
บอกว่าเป็นใครก็ด่าก็ด่าสิ

ก็ได้อะ จริงเหรอ

หรือแบบว่าไปเจอกันแล้วคุยแล้วสบายใจหรือเปล่า

ใจไหม แต่ที่คุณพูดมาตอนแรกมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ ชอบจิตใจบริสุทธิ์ ไปตะกองไปตะกองเขียนว่า ไปตะกองดึกแล้วนอนได้แล้วนะคนดีก่อนนอนคืนนี้นอกจาก อะไรวะแอดมีคำว่าบี นึกออก สู้นะ อะไร
อันนี้เขาเขียนเองหรือว่า อ๋ออันนี้คือเป็นเป็น เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี คือ

อย่างเงี้ยถูกต้องไหมล่ะ แบบเป็นเพื่อนที่แบบเป็นให้คำปรึกษาที่ดี
ช่วยในหลายระดับ คือซุปตาไทยหรือดาราไทย
อาจจะเข้าใจว่ามันเป็นแบบวิถีของข่าวแต่ดาราพม่าเขาจะเข้าใจไหม
เขาจะเกลียดคุณแม่ เขาจะเกลียดคุณแม่มดมดไหม ก็ดูเข้าใจนี่ไง เขาเกลียดสิ ต้องเกลียดสิ
เขาไม่เกลียดพี่หนุ่ม ทำไมเขาต้องเกลียดล่ะ เขาต้องเกลียด เกลียดจะ
หนุ่มฉันไม่ใช่ฉันไม่ชื่อกัญชัยฉันชื่อกระชาพา
แต่เวลาคุณไปไหนมาไหนเวลาเจอคนทักคุณต้องระวังนะ
ทำไม ทำไมไม่บอกอ๋อเห่ามันเห่ามาตั้งแต่ปีแรกที่เข้าวงการอยู่แล้วล่ะ เขาจะ
ผ่านไปจะยี่สิบปีมันก็ยังเห่าอยู่เธอ
มันไม่ใช่อุ้ยมดดำเป็นพิธีกรที่ดีมดดำเป็นพิธีกรดำเนินรายการ

เข้าใจฉันป่ะ มันก็มีแต่แบบว่าเฮ้ยแต่คนชอบคุณเขารักคุณนะ

อ่านข่าวตัวเองบ้างไหมกัญชัยกำเนิดพลอย

ว่านักข่าวคงถามแหละในแก๊งเพื่อนๆพวกนี้เขาก็เตรียมถ่ายแล้วแหละว่าห่างกันจริงไหม
ตอนนี้คบกันอยู่หรือเปล่าสถานะคืออะไร

ไม่ทำ ห้อยโหนไอ้ห้อยโหน ห้อยโหนฉันทำคนเดียวได้

ต่างหู

ฉันทำของฉันคนเดียวได้พิธีกรอะ
อีกสองข่าวไม่ทันแล้ว

ปกติเราเห่ากันหนึ่งชั่วโมงสิบนาทียังไม่เหนื่อยกันพออีกเหรอ หนึ่ง
ชั่วโมงสิบนาทีนะรายการเนี่ย

เวลาคุณพูดไอ้พวกเรื่องราวที่แบบ คุณรู้ความลับมาเนี่ย
ก็ปากก็แหมชอบให้กูเห่าจังเลย

ฉันก็แค่พูดเหรอมันเป็นอย่างนี้จริงเหรอ

เส เสแสร้ง เสแสร้งเหรอ

ข่าวใส่ไข่แทรกด้วยเสียแทรกช่วงเบรก
พี่เหมียวจ๋า อนันดาไงอนันดามีแฟนชื่อนัทนิชา
เพราะไม่ค่อยเปิดตัวพอเปิดตัวปุ๊บคนที่โดน โซเชียลเข้าไปลุม
คือกลายเป็นแฟนของคุณอนันดา ไปขุดคุยไปว่าบ้างไปบอกว่าครอบครัวเป็นยังไงบ้าง ทำไมอะ
เอาออกมาเป็นแบบ ข้อ เป็นข้อมูลของส่วนตัวของเขาอะ ว่าเป็น ลูกเต้าเหล่าใครบ้านช่องเป็นยังไงก็ทำทำไมไง เป็น ดีไซเนอร์ไม่ใช่เหรอ แล้วยังไง อะ
คุณอนันดาเขาออกมาเปิดเผยว่าช่วงแรกมีกระแสข่าวออกมาว่า
ฝ่ายหญิงหรือว่าแฟนหรือว่าคุณนัทนิชาเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างตกใจและไม่เข้าใจ
แต่ว่าตอนนี้ถือว่าหลายอย่างนั้นลงตัวมากขึ้น
ในแง่ของการปรับตัวและการอ่านข่าวหรือว่าคอมเมนต์
ซึ่งตรงนี้จริงเราก็เข้าใจเพราะมันเป็นสิ่งที่ปฏิเสธกันไม่ได้
บางคนที่เข้ามาคอมเมนต์ถึงเข้าไปในลักษณะไม่น่ารักเท่าไหร่
ต้องมีการปรับตัวเพราะตอนแรกเขาไม่เข้าใจว่า
ทำไมต้องมีการเขียนถึงประวัติเขาเขียนไปถึงครอบครัวเขา
เขาเองก็ตกใจแต่ตอนนี้เลิกโฟกัสแล้ว
การที่เขาโดนขุดประวัติของครอบครัวอาจจะเป็นเพราะว่ามีผมเป็นแฟน
ต้องขอโทษด้วยนะ โอ้นั่นไง
แฟนเขาก็เป็นดีไซเนอร์ไง ใช่แต่เขาไม่เขาไม่ได้อยู่ในจุดที่ต้องมา
ลูกเต้าเหล่าใครเคยทำอะไรมาเคยนู่นนี่

เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟนตรงกับเพลงนี้เลย
เรียนการศึกษาดีอะไรอย่างนี้ดีเลย ผมเข้าใจแล้วล่ะ
ทำชุดเขาดีเขาเป็นเซลล์

ชื่อชื่อ ชื่อนัทแล้วก็ขีดคำว่านิชชา

เป็นเสื้อนิชา ก็แบรนด์เสื้อผ้าที่ดาราก็ใส่เยอะอยู่ ใช่ใช่
ความรักยังเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือน้องโพก็คงจะพูดถึงคุณชาคริส
ครับ ตั้งแต่เด็กโพเกิดขึ้นมานี่คิดเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยพี่
ดูเห็นความซอฟต์ของมันได้แบบอย่างชัดเจนมากเลย
แล้วก็ครบรอบวันแต่งงานกับคุณแอนเนี่ย
พัทธิราภรรยาก็คิดถึงตอนวันแรกคริสกับแอนเปิดตัวเห็นไหม คน
ก็ไปแต่งประวัติไอ้แอนกันเต็มไปหมดถูกไหมล่ะ
ว่าเป็นแบบว่าโอ้โหเป็นลูกอภิมหาเศรษฐีอย่างนู้นอย่างนี้
แล้วคนที่ชอบชาคริสติ่งชาคริสก็ว่าเขานางเป็นใคร

ก็จัดเซอร์ไพรส์ให้กับชาคิดงานนี้ชาคิดอึ้งหนัก
เพราะว่าถูกหลอกล่อไปดูดวงกับอาจารย์คุณ

ถึงกับโผล่สวมกอดภรรยาเลย

วันแต่งงานแอนขอบคุณฟ้า

ฟ้าข้างบนฟ้าข้างบนเออนะ
ได้กำหนดให้เรามาเป็นคู่กันเป็นครอบครัวเดียวกัน
เป็นครอบครัวในฝันก่อนเผยเสียสั่น
เครือว่าพี่คิดไม่เคยทำให้แอนเสียใจเลย
แกนี่เอาชาคิดอยู่จริงเนาะ ดูสิ
ว่าฉันเนี่ยไม่คู่ควรกับเธอทุกสิ่งทุกอย่าง

ถามเขาว่าเรารักกันมากเกินไปไหม
เขาบอกว่าเราไม่ได้รักกันมาก

ขอบคุณสามีคนนี้ค่ะรักพี่คริสนี่

นี่เป็นไง อ่า

ขอบคุณ มาก ในวันแต่งงานเนี่ยอะไร ฟังเสียง
แอนพูดไว้ว่าขอบคุณฟ้า
ทุกอย่างฟ้ากำหนดมาให้เราสองคน
ได้มาเป็นคู่กัน ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน

พูดได้เลยว่าเป็นชีวิตครอบครัวในฝัน

พี่คิดไม่เคยทำให้แอนเสียใจ
ไม่เคยทำให้รู้สึกว่า

หรือทุกสิ่งทุกอย่างคือพี่คิดทำเพื่อครอบครัวหมด

แบบเรา เรารักกันมากเกินไปไหม
เขาบอกว่ามันไม่มากเกินไปเพราะว่าเรารักกันทุกวัน
ขอบคุณเขามากๆ ขอบคุณสามีคนนี้ รักพี่คิดนะ เขิน เอ็นดู

อย่างที่บอกเป็นคนที่เมื่อก่อนเรียกมันว่าไม้เลื้อยไม้เลื้อย

ทำกับข้าวทำมาหากินขายของกับแฟน
ร้านก็ชื่ออะไรเขยจันทร์ใช่ไหม

อะอีคิดเป็นคนตื่นอีคิดตื่นเช้า
ออกกำลังกายมาดูไม่ปาร์ตี้กลางคืน
ใช่เดี๋ยวคุณชาคิดกำลังจะกลับมาทำดาวินชี

เกมถอดรหัสกลับมาอีกทีเดือนมกรา

ธออะเพราะเธอบอกเฉยแต่ผมไว้ก่อนนะ ไว้ก่อน
ส่วนมงแห่งความสำเร็จนะคะ
นั่นก็คือ Miss International น้องบิ้นสิริธรเล่อลามวัด
นางงามไทยคนแรกในรอบ ห้าสิบเก้า ปีที่ไปฟาดมงนี้มา
นี่เป็น Miss International Beauty Pageant ไหน
สวยสดใสน่ารักอ่อนน้อมเป็นตัวของตัวเอง

ดูรูปมีรูปนี่ นางเป็นเพศสัตว์ใช่ไหม?

น้องบิ้นบอกว่า ตอนนี้หัวใจไม่ว่างนะมีคนคุยแล้วนะ
แล้วก็ถามคิดว่าทำไมถึงชนะนี่ชนะที่ญี่ปุ่นนะคะคุณ
เหตุผลที่ชนะคิดว่าน่าจะมาความเป็นธรรมชาติของตัวเอง
นางตอบดีนะนางเป็นคนแบบพูดดี
มีไหมมีเสียงไหม สวยนะน่ารักดี
ตอนแรกคนไปประนามนางว่านางไม่สวยเนอะ

ญี่ปุ่นของญี่ปุ่นเขาจะเป็น สไตล์นี้ญี่ปุ่นเขาต้องผูกคาง
อันนี้ของแบรนด์นะ คนที่ผูกก็สวยนะ

ฉันอยากรู้ผู้ใหญ่เลยเถอะโอ้ยไม่หยุดเลยเฮ้ย
เธอเธอสวยมากเลย ตอนนั้นน่าจะเป็นคนเก่าป่ะ

ญี่ปุ่นเขาจะเสียเยอะเนอะผูกโบ๊ะผูกเก่งว่ะ
ด้วยเดี๋ยวมีผ้าคลุมด้วยผ้าคลุมให้ต่อเลย

แก่นเขาจะเยอะหน่อยญี่ปุ่น
สวยนะนางสวย
ดูสวยกว่าตอน ก่อนไปประกวด
ก่อนดูสิตอนแรกคนไทยก็บอกว่านางไม่สวยไง

นี่นางสวย
โอ้ดีใจด้วยค่ะ อืมเอ้า

มีรายการ แล้วเรามากี่โมงคะเรามากี่โมงคะ

อ๋อเอาเหรอแม่ฟุตบอลมาเตะเวลาเราเลยล่ะ
อ๋อไม่ได้พี่รายการเราต้องอยู่
ไปก่อนสวัสดีฮะ คุณแม่ก็ยังนี่